เพราะจุดที่แกเสียชีวิตมันมีจอมปลวกขนาดใหญ่อยู่ด้วย
ชาวบ้านก็บอกว่าอาถรรพ์หรือเปล่า
เพราะตาแกไปเผาโดนจอมปลวกหรือเปล่า

นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านโป่งนกหมู่สองตำบลหนองย่า

จุดเกิดเหตุมันเป็นเส้นทางลัดล้อเข้าไปตามไร่การเกษตร
ก็ไปเจอศพอยู่ทางลาดริมแม่น้ำแควร์น้อย
เป็นศพของในแชร์อายุเก้าสิบห้าปี

เสื้อผ้าถูกเผาไหม้ขาดวิ่นไปหมด
แต่แกก็ไม่ได้มีร่องรอยการถูกทำร้ายเนอะ

เพราะว่าแกโดนไฟคลอกแล้วก็เสียชีวิตหมดสติกันไปก่อนนะฮะ

ก็มีไผ่มีย่าถูกไฟไหม้ราบไปหมดครับ
ทางด้านของนางวิพาพัฒน์
ลูกสาวคนโตของคุณตาเอง
ก็หลานเองก็มามาดูร่างของคุณตา

มาจุดไฟเผากอไผ่ตั้งแต่สี่โมงเย็นแล้ว

จากนั้นก็เห็นว่าไฟมันลุกขึ้นมาเนอะ

พอไปเห็นเห็นพ่อเนี่ยถูกไฟคลอกนอนฟุบไปแล้ว
นะฮะคาดว่าแกคงหนีไม่พ้นจากการที่ไฟมันโหมล้อมรอบตัวแกเนี่ย
นะฮะสุดท้ายแกก็เลยเสียชีวิตแบบนี้ครับ
เขาจะไปดับไฟหรือเขาจะไปจุดไฟ วิ่งขึ้นมา ใช่ไหม วิ่งคงวิ่งขึ้นมา แล้ว ไฟมันคงโชกมาลมมันแรงเขาจุดจากข้างล่าง โค้มมาเลย นี่มาไม่ทันเพราะไฟมันโชกเลยไหม้เสื้อผ้าก็จบแล้ว แบบโคมขึ้นมาเลยนะ เขาก็คงหนีหนีไม่ทัน อืม ทีนี้เนี่ยในพื้นที่รอบๆกอไผ่

บางจุดมันยังมีควันอยู่เนอะมันยังคุคลุกันอยู่

เป็นฝั่งที่ตรงข้ามกับศพของคุณตาคุณผู้ชม

มันเป็นเนินดินคล้ายกับจอมปลวกขนาดใหญ่
ถ้าไม่สังเกตจะมองไม่เห็นเพราะมันมืดเนอะ ค่ะ

ผู้ตายเนี่ยไปจุดไฟเผากอไผ่แล้วมันลามไปโดนจอมปลวก
ชาวบ้านก็โอ้โหเนี่ยอาถรรพ์แน่
เจ้าที่เจ้าทางต้องโกรธแน่เลยไปจุดไฟเผาจอมปลวกเลยอะไรแบบนี้ครับ

แต่ว่าจากการสอบสวนของตำรวจทราบว่าผู้ตายเนี่ย
ไปเผาแล้วลมมันโหมมาพอดีแกหนีไม่พ้นหนีไม่ทัน
ก็เลยถูกไฟคลอกจนเสียชีวิตนะครับ
ญาติพี่น้องลูกเองก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายนะครับ